บิวกัลยาณีนักร้องลูกทุ่งชื่อดังได้แจ้งความนะคะให้เอาผิดกับผู้รับเหมาก่อสร้าง
ซึ่งเธอเนี่ยจ้างไปซ่อมแซมบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นแต่ปรากฏว่าผู้รับเหมาทิ้งงาน
บ้านก็เข้าอยู่ไม่ได้สูญเงินไปนับแสนเลยค่ะ
นางสาวกรยานีเจียมสกุลหรือบิวกัลยาณีนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
แต่ผู้รับเหมาทิ้งงานสร้างไม่เสร็จแล้วก็มีทรัพย์สินสูญหายไปด้วย
นางสาวกรยานีบอกว่าเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อย
ได้ว่าจ้างในเป่าช่างรับเหมาให้ไปปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน
จ่ายเงินค่าจ้างไปแล้วกว่าสามแสนบาท
แต่กลับทิ้งงานหายไปแล้วก็ได้มีการฟ้องเรียกค่าเสียหายไปแล้ว
ต่อมาเดือนกันยายนปีเดียวกัน
ก็ได้ว่าจ้างผู้รับเหมารายใหม่เข้ามาซ่อมแซมต่อ
ตกลงค่าจ้างกันใหม่ทั้งหมดจ่ายค่าจ้างไปแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
แต่พอถึงเวลาต้องส่งงานกลับปรากฏว่าบ้านอยู่ในสภาพใช้งานไม่ได้ค่ะ
สินบางอย่างก็หายไปด้วยนะคะ
ก็ตัดสินใจเข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพันตำรวจรีโอสถผ่าโผน
สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลมีนบุรีเพื่อดำเนินคดีกับผู้รับเหมา
เบื้องต้นตำรวจลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็จะออกหมายเรียกผู้รับเหมาที่ถูกกล่าวหามาสอบปากคำต่อไป
นางสาวกรยานีได้นำสื่อมวลชนเข้าไปตรวจสอบบ้านด้วยนะคะเนี่ยค่ะ
เป็นทาวน์โฮมสองชั้นเลขที่ สี่สิบแปดทับหนึ่งสองสาม ถนนรามคำแหงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เขตมีนบุรี
คือยังต่อเติมไม่เสร็จเลยเนี่ยนะคะมีหลายจุดที่ไม่เรียบร้อยแล้วก็มีความบกพร่องอยู่ค่ะ